เอาเรื่องบนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้ดูแล้วสายหัวเลย
นะคะคือชาวบ้านตลาดแม่สอดจังหวัดตากตกใจค่ะ
แรงงานเมียนมาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
แล้วตัวเองก็นอนแน่นิ่งแน่นิ่งไปสิบนาที
อุ้ย กู้ภัยจะมาเก็บศพแล้วคิดว่าตาย อ้าวไม่ตายเหรอ
ไม่ตายคุณนัทพงศ์ เอาแล้วเป็นอะไรครับ
นิ่งขนาดนี้ อะเดี๋ยวมาดูกันนี่คือสภาพตอนที่ตำรวจเขามาเจอ
คือชนกับมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านอีกคันนึงเขาก็บาดเจ็บนะคะ
แน่นิ่งไปเลย ไม่ตายอะดีแต่แต่มันดูเหมือนตายเหลือเกิน
มันเหมือนตายมากอันนี้คือความรู้สึกของคนที่เห็นในช่วงแรกทุกคน
แน่นิ่งไปเลยค่ะอยู่กลางตลาดแม่สอดกับรถ จักรยานของเขา นะคะ
เนี่ยค่ะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยบาดเจ็บนะคือคุณรุ่งทิวาแซ่อุ่ย
บาดเจ็บที่แขนขวานะคะแต่เขาอันนั้นเขายังมีสติอยู่
ก็ประถมพยาบาลส่งโรงพยาบาลไปแล้วคุณผู้ชมดูเห็นแล้วตกใจ
เลือดไหลนอนแน่นิ่งแบบนี้เป็นสิบนาทีค่ะ
นี่คือนายเนโมอ่องนะคะนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนหน่วยกู้ชีพ
รีบไปตรวจสอบค่ะปรากฏว่าเขายังไม่ตาย
ยังมีชีวิตอยู่แล้วตำรวจบอกว่าไม่ได้บาดเจ็บมากด้วย
สักพักตอนเขาฟื้น นี่คุณรุ่งทิวาที่ที่ชนกัน
แล้วเขาก็บาดเจ็บนะคะแขนถลอกก็อันนี้ก็ประถมพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลไปนะคะส่วนอีกคนนึงเนี่ย
สักพักนึงเนี่ยตามรายงานบอกว่าฟื้นตื่นขึ้นมาค่ะ
ขึ้นมาแล้วเนี่ยตามรายงานบอกว่านั่งยิ้ม
นั่งยิ้มแล้วก็มีลักษณะท่าทางมึนงง
ถามว่าเมาหรือเปล่าบอกไม่ได้เมาแต่พอยืน
เริ่มเซไปเซมา โอ้ถ้าถ้าบอกไม่ได้เมา
ให้คิดไว้ก่อนว่าเมาฮะถ้าอย่างนั้น นะคะเซไปเซมานะ
ถ้ามีภาพเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะหน่วยกู้ชีพก็ต้องรีบพาตัวนะคะ
นำส่งโรงพยาบาลนะคะด้วยอาการที่ค่อนข้างจะทุลักทุเลน
ฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ก็โล่งอกนะคะ
โล่งอกที่ฟื้นขึ้นมาถึงแม้ว่าจะมีอาการเมาก็ตามทีนะคะ
นี่ค่ะแต่เห็นตอนแรกแล้วทุกคนก็ตกใจกันหมดเลยนะคะ
ตอนที่พาขึ้นรถพยาบาลเนี่ยมีรายงานบอกว่ากำหมัด
ลักษณะคล้ายเหมือนจะอารวาสด้วยนะคะอีกหลายยกเลย
เขามาช่วยนะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องออกแรงนะคะ
คุมตัวเอาไว้แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
เอามาดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะนายเนโมอ่องเนี่ย
ไปกินเหล้ากับเพื่อนจนเมาค่ะ
ท้ายก็รับสารภาพนะไปกินเหล้ากับเพื่อนจนเมา
แล้วก็ขี่จักรยานเนี่ยเซไปเซมา
รถที่เขาวิ่งมาเขาก็ต้องหักหลบกันชุนละมุนเลยค่ะ
จนกระทั่งรถหลุดโค้งมาข้ามเลนมาชนกับรถของคุณรุ่งทิวาเนี่ย

นายเนโมอ่องกระเด็นตกรถแล้วนอนหลับแน่นิ่ง

นานกว่าสิบนาทีชาวบ้านคิดว่าตาย

คือเขาจะมาเก็บศพเอาจริงตอนแรก
เพราะว่าเห็นสภาพแบบนี้ทุกคนก็ตกใจนะคะ
พนักงานสอบสวนสพแม่สอดก็บอกว่า
จะต้องสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหโล่งอกค่ะลุกขึ้นมาได้

แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ กินเหล้าเมา
ขี่รถจักรยานก็ยังไม่ปลอดภัยค่ะคุณผู้ชม